วันนี้ ที่ต้องจับตา จับตารอดูเลยค่ะการรับรองสส.
ปาร์ตี้ลิสต์ล็อตแรกนะล็อตแรกมาก่อนเลยค่ะ
จะเร็วขนาดนั้นเลยหรือ สัปดาห์หน้าเป็นอย่าง ก็นี่ไง
น้อยเปล่าหรือไง คือเมื่อวานเนี้ยกกตเขารับรองผล
สสและหนึ่งร้อยคนวันนี้จะมีการรับรองปาร์ตี้ลิสต์
รุ่นแรกค่ะทีนี้เราก็เลยต้องตามข่าวนี้กันหน่อยค่ะเป็น
รายงานจากที่ประชุมกกตนะบอกว่าที่ประชุมเมื่อวานนี้
เขาพิจารณาการรับรองสอสอในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแล้ว
เบื้องต้นค่ะที่ประชุมเนี่ยรับรองสสเขตไปแล้วประมาณ
หนึ่งร้อยคน แล้วการรับรองสสบัญชีรายชื่อจะมีขึ้น
ในวันนี้เลย สิบสี่ มิถุนายน แล้วก็คาดว่า คาดว่าภาย
ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะจะมีการประชุมการรับรองสสทั้ง
แบบเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อให้ครบถ้าเกิดว่าไม่ครบ
อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นการนำเรื่องเข้าที่ประชุมอีกครั้ง
ต่อไปในอาทิตย์ถัดไปค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นพี่เบิร์ตไม่เกิน
เดือนนี้ไม่เกินเดือนมิถุนายนกกตเนี่ยน่าจะรับรองสส.
ทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อให้ครบทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นน่ะ
ถึงจะแจ้งว่าให้สสมารับเอกสารรับรองเพื่อรายงาน
ตัวที่รัฐสภาต่อไปเอาจริงนะถ้าสมมติเกิดเป็นแบบนี้นะ
ก็ถือว่าเร็วเร็วกว่าที่กำหนดเพราะเขากำหนดเอาไว้ว่า
อะไรหลังจากเลือกตั้งหกสิบวันใช่ไหมสิบสี่พฤษภาเลือกตั้งก็คือ
จะต้องรับรองภายใน สิบสาม กรกฎาคมแต่ดูทรงแบบนี้แล้วน่าจะรับรอง
ภายในสิ้นเดือนมิถุนานี้อันนี้ก็ถือว่าเร็วกว่าสองอาทิตย์
นะคะ ส่วนทำไมอะทำไมกกตไม่เห็นมีการประกาศอย่างเป็นทาง ครับ
การในรวดเดียวอะเพราะว่าเขาจะต้องมีการรับรองสสให้
ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วก็จะมีการแจ้งพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็
เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อวานกับสิ่งที่ต้องจับตา